โดยปกติแล้วนะครับคนที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็ต้องทำอะไรกักตัวเข้าสู่กระบวนการรักษา
แต่ถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์จริงมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยเราเห็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
แต่ว่าต้องปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าบุคลากรไม่เพียงพอฮะ
ดูในคลิปนะฮะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือติ้วสีมณีเด้ง คนที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม อย่าเต้นเขาจะดู อย่าเต้นเขาจะดูว่ามึงอะ ไม่รับผิดชอบต่อสังคม แต่ดูไว้นะคะ หน้าแบบ
ก็คือผลโควิดเป็นบวก detected แล้วก็พีกายตัวเองมาดูแลคนไข้ค่ะ ก็คือเป็นโควิด ตอนนี้คุณติ้วสีเป็นโควิด
นี่เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านอ้อมน้อยกรุงเทพมหานคร
ที่เห็นในคลิปคือคุณพยาบาลที่เพื่อเรียกว่าติ้วศรี
ก็ดูเธอก็ไม่ได้เครียดนะครับหัวเราะหยอกล้อกับเพื่อนพยาบาลด้วยกัน
แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะสบายดีนะจริงเธอติดโควิดครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งจริงต้องเข้าสู่ระบบการรักษา
ไม่ว่าจะเป็นการจะดูรักษาตัวที่บ้านโฮมไอโซเลชั่น
หรือว่าจะรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามก็ตาม
หรือต้องกักตัวก็ตามจะได้ไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่น
แต่ในความเป็นจริงนี่เหตุผลในคลิปนะคือ
เธอเป็นผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีสิทธิ์ได้พักผ่อน
หรือว่าดูแลรักษาอาการป่วยของตัวเอง
เพราะว่ายังต้องมาเข้าเวรทำงานที่โรงพยาบาลสนาม
และต้องฝืนร่างกายมาดูแลคนไข้โควิดนะฮะ
จริงผมว่าเรื่องนี้มันความเห็นมันก็แตกนะ
ถามว่าพยาบาลคนนี้ยังต้องมาทำงาน
นั่นก็หมายถึงเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วให้กำลังใจนะครับ
ด้านหนึ่งบอกชื่นชมในการเสียสละ
และหากเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เธอได้พัก
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นตำหนิระบบบริหารงาน

มีรายงานบอกว่าพยาบาลท่านนี้นะครับ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
ที่ทำงานจนกระทั่งตัวท่านเองก็ต้องติดเชื้อนะครับ
ขอให้หายป่วยเร็วนะครับ ครับ